เรื่องเกี่ยวเนื่องกับวันออกพรรษา
คุณผู้ชมคะเขาก็จะมีงานฉลองกันนะคะ

วัยรุ่นที่ไปดูหมอลำก็เกิดเหตุวิวาดกันนะคะ

มีทั้งขวดมีทั้งก้อนหิน

ลูกๆศิลปินลงจากเวทีทั้งหมดเลยครับ

ประมาณช่วงตีสองของเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ
ก็อยู่ที่วัดร่องคำจังหวัดกาลสิน

ขณะที่กำลังแสดงกันอย่างสนุกสนานนะคะ

สิบ คนนะคะยกมาปะทะกันกับอีกฝ่ายหนึ่ง
ชาวบ้านนะคะก็ต้องเนี่ยค่ะหลบหนีเพราะว่ามีประทัดยักษ์ด้วย
มีก้อนหินด้วยมีขวดด้วยคว่างปลากันจ้าละวันเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาห้ามแล้วก็เคลียร์พื้นที่
ปรากฏว่างานนี้มีคนบาดเจ็บไปเจ็ดคนหนึ่งในนั้นเนี่ยสลบ
แล้วก็มีแผลบวมโนตามใบหน้ามีหัวแตกด้วยนะคะ
ต้องปฐมพยาบาลส่งโรงพยาบาลร่องคำจับผู้ก่อเหตุได้หนึ่งคนค่ะ
ก็ส่งตัวไปดำเนินคดีนะคะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นวัยรุ่นจากตำบลคำพอุงอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ก็ข้ามมาเที่ยวงานแล้วปรากฏว่ามาเที่ยวแล้วมาเจอคู่อริเก่า
ที่ตำบลร่องคำคราวนี้ก็เริ่มคว่างปลาข้าวของกัน
ทั้งขวดทั้งหินทั้งประทัดจนเวทีเขาต้องเลิกแสดงอะค่ะ
แต่ว่าเรื่องเนี่ยไม่จบอยู่แค่นั้นนี่อาวุธที่เอาไปนะคะ
ไม่รู้ไปดูหมอลำนี่ต้องพกของแบบนี้ไปด้วยนะคะ
คือคนที่เขามาต้องการมาหาความสุขก็ทุกคนก็ไม่ได้ดูหมดเลยนะคะ
แถมยังต้องหลบลูกหลงด้วยนะคะแต่เรื่องเนี่ยอย่างที่บอกไม่ได้จบอยู่หน้าเวที
ผู้สื่อข่าวไปได้นี่ภาพนี้มาค่ะเป็นกล้องวงจรปิด
หลังจากที่สองกลุ่มปะทะกันไปแล้วเนี่ยวัยรุ่นจากร้อยเอ็ดเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นสิบคันนะคุณผู้ชมดูขบวน
ไล่ตามไปจนถึงบ้านคู่อริเจ้าถิ่น ซึ่งบ้านเขาอยู่ห่างจากเวทีหมอลำประมาณหนึ่งกิโล
ตามไปจะไปเอาเรื่องเขาที่บ้านอีกค่ะ แต่ว่าไม่เจอตัวนะคะ ครับ
ทีนี้พอไม่เจอตัวเนี่ยก็ไประบายความแค้นคว่างปลาก้อนหินทุบทำลายทรัพย์สินของบ้าน
บ้านของคู่อลิเนี่ยพังเสียหาย จนสุดท้ายเนี่ยสาแก่ใจแล้วก็ขับรถหนีไป
เนี่ยค่ะโหยกพวกไปสิบกว่าคันไปถล่มบ้านเขา
เจ้าของบ้านเนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังนะคะบอกว่าตอนที่เกิดเรื่องกลางดึกเนี่ย
พวกเขาก็ต้องหลบกันอยู่ในบ้านแล้วอยู่ในบ้านเนี่ยข้างนอกเนี่ย
ก็มีเสียงวัยรุ่นร้องโหกเวกโวยวายตะโกนท้าทายอยู่นอกบ้าน
ก็ไม่กล้าออกไปดูสักพักนึงเนี่ยพอเสียงหายไปแล้ว
รุ่งเช้าออกมาก็พบโอ้โหข้าวของพังเสียหายมากมาย
ก็เนี่ยค่ะสภาพเป็นแบบนี้ค่ะนี่บ้านเขานะคะ
โอ้โหแล้วก็สุดท้ายต้องไปแจ้งความไว้ที่สพร่องคำค่ะ

คือออกมาก็ไม่รู้จะเจออะไรนะแต่หลบอยู่ในบ้านเนี่ยอย่างที่เห็นก็คือข้าวของพังเสียหายนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็จะเร่งตามตัววัยรุ่นกลุ่มนี้นะคะที่เห็นในกล้องวงจรปิดนี่แหละ
ซึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นทราบว่าจากอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
เดี๋ยวก็ต้องตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปโอ้โหมาเป็นสิบคันนะคะคุณผู้ชม